เรื่องนี้ตามต่อค่ะที่เมื่อวานเล่าไปว่าจับผู้ต้องหาบางคนได้แล้วนะคะ

มือปืนได้ที่กรุงเทพนายนิติพลคนจัดหามือปืนจับได้ที่แพร่เมื่อวานนี้
เดี๋ยวให้ดูภาพนี้กันก่อนค่ะวินาทีจับกลุ่มนายนิติพลค่ะ
ผู้ต้องหาที่เป็นคนรับงานแล้วมาจ้าง
นายปิตินิชรัตน์มือปืนไปยิงนายมานพจนเสียชีวิต
แปดหมื่นนะคะ ค่าจ้างกันเนี่ยแปดหมื่นบาท ครับ
ไปจับกลุ่มตามหมายจับของสารอาญานะคะ
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
เรื่องของการครอบครองปืนพาปืนยิงปืน
ในเมืองที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
คุณผู้ชมคะการจับกลุ่มในครั้งนี้ตำรวจบอกว่า
สืบรู้มาว่านายนิติพล หลบหนีไปอยู่ในพื้นที่
ตำบลบ้านถิ่นอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
จะซื้อที่ดินสร้างบ้านอยู่ที่แพร่นะคะ
เหมือนจะหนีมาลงหลักปรักฐานอยู่ที่นี่
นายนิติพลขับรถออกจากหมู่บ้าน
ไปถึงหน้าชาปนสถานบ้านถิ่น
ตำรวจบุกเข้าจับเลยค่ะ
แล้วก็มีปืนด้วยนะคะตัวนายนิติพลเนี่ยมีปืนกระบอกหนึ่ง
นำตัวไปสอบปากคำที่กองบังคับการปราบราม
และล่าสุดวันนี้ที่กองบังคับการปราบปราม
ตำรวจนำตัวนายปิติมือปืนมาสอบปากคำเพิ่ม คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ย
อิดโรยนี่นะคะ ปิติมาสอบปากคำเพิ่มเมื่อวานคุณผู้ชมได้เห็นหน้าค่าตาปิติไปแล้ว ครับ
เล่าไปแล้วสอบปากคำเพิ่มอีก สอบเพิ่มเพราะอะไรคะ
จนถึงวันนี้เขายังไม่บอกเลยนะคุณผู้ชมว่าใครเป็นคนจ้างวาน
บอกแค่ว่ารับจ้างใช่ไหมคะบอกแค่ว่าคือจำนวนเงินคือแปดหมื่นบาท
ถูกจ้างมาแต่ไม่รู้ว่าใครจ้าง
จนวันนี้ก็ยังไม่บอกว่าใครจ้าง
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยโอ้โห
คนเราเนอะรับเงินแค่แปดหมื่นบาทไปฆ่าคนตายเนี่ยนะ
คนแล้วนะคนต้องเสียชีวิตไปทั้งคนเนี่ยรับเงินมาแปดหมื่นเองเนี่ยนะ
ทีนี้ค่ะคนจ้างค่ะคนที่จ้างนายปิติอีกทีนะคะ

นายนิติพลค่ะก็นำตัวมาสอบปากคำที่กองบังคับการปราบปรามตั้งแต่เมื่อคืนนายนิติพลก็เหมือนกัน
ก็ไม่ยอมบอกเหมือนกันว่าใครจ้างเขามาอีกที นี่ค่ะ คือนายปิติมือปืนเนี่ยบอกว่าช่วงเดือนกรกฎาคม
ตัวนายปิติกับนิติพลไปสำรวจพื้นที่มารอบนึง
ก่อนวันก่อเหตุปิติก็ไปที่ระยองไปล่วงหน้าสองวัน
นิติพลขับรถยนต์พาปิติไปดูลาดเหล่า
ลงมือสิบห้าสิงหาคม ทั้งคู่ย้ำเหมือนเดิม

ไม่รู้จักกับผู้ตายนะไม่รู้จักกันมาก่อน

ถูกว่าจ้างมาแต่ไม่รู้ว่าใครจ้าง
คือถ้าปิติมือยิงบอกไม่รู้ว่าใครจ้าง
เพราะรู้แค่นิติพลเอาเงินมาให้แปดหมื่น
นิติพลโดนจับนิติพลถูกสอบปากคำ

แต่นิติพลไม่รู้เนี่ยแล้ว แล้วยังไง
มันขาดตอนไปยังไงจากนิติพลไปที่ปิติแล้ว
ใครคือคนก่อนหน้านิติพล นั่นไงมันต้องขยายผลไปให้ถึงคนจ้างต้นต่อที่จ้าง บ่ายโมงค่ะตำรวจนำตัวในปิ นิติพลจะไม่รู้เลยเหรอ
ติลงมาจากห้องสอบสวนสอบปากคำนานนะคะสักสองสามชั่วโมงได้ แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ปั๊มน้ำมันที่จุดเกิดเหตุที่จังหวัดระยอง อืม
ตำรวจห้าสิบกว่านายไปดูแลความปลอดภัย พอไปถึงนายปิติมือปืน
ไม่ลงจากรถ ไม่ยอมลงจากรถพี่อุ๋ยค่ะ อ่า
นี่ค่ะตำรวจเกลี้ยกล่อมอยู่สี่สิบนาที ครับ
ก็สอบปากคำกันโอ้โหตั้งแต่เมื่อวาน
วันนี้สอบปากคำกันเนี่ยพาขึ้นรถมาทำแผนแล้วไม่ยอมลงจากรถ
สุดท้ายนะคะ ชี้จุดจากในรถค่ะ ไม่ยอมลงจริงๆค่ะ
ชี้จุดจากในรถแล้วก็บันทึกภาพเอาไว้แล้วก็นำตัวออกจากปั๊มที่เป็นจุดเกิดเหตุ
อาจจะด้วยความที่อาจจะมีญาติญาติผู้เสียชีวิต

บางคนร้องไห้โฮเลยนะคะ
ตอนที่พาตัวผู้ต้องหาจะมาทำแผน
ชี้จุดประกอบคำรับสารภาพเนี่ยค่ะ อืม

พี่น้องเขาตะโกนด่าตะโกนสาบแช่งมือปืนกันค่ะ
แล้วเขาก็สงสัยว่าโอ้โหทำไมตำรวจต้องดูแลมือปืน
ดูแลผู้ต้องหาเหมือนกับไข่ในหินขนาดนี้
แต่มันก็เป็นเรื่องของข้อกฎหมายด้วยนะคะ
การไปรุมประชาธรรมไปทำร้ายผู้ต้องหาเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ดี

สุดท้ายตำรวจก็นำตัวในปิติออกจากที่ปั๊มน้ำมันนะคะคือชี้จุดจากในรถใช่ไหมคะ ครับ
ออกจากปั๊มไปชี้อีกจุดหนึ่งเป็นจุดทิ้งรถจักรยานยนต์
ห่างจากปั๊มที่เกิดเหตุประมาณสี่กิโลค่ะ
หลังจากนั้นนำตัวกลับกองปราบเพื่อสอบปากคำเพิ่ม
ส่งตัวฝากขังพรุ่งนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะมีรายงานว่ากองกำกับการสองกองบังคับการปราบราม
ได้พานางสาวจีนามสมมุติเป็นภรรยาของปิติมือปืน
แล้วก็นายมานพเนี่ยนะคะ ไปตรวจค้นบ้านพัก แถวแถวหลักสองกรุงเทพ ครับ
คือต้องหาหลักฐานเพิ่มค่ะ ตำรวจชุดสืบสวนภาคสอง อืม
ปูพรมไปตรวจค้นบ้านต้องสงสัยอาจจะเชื่อมโยงกับคนที่สั่งการ หกจุดนะคะที่ไปตรวจค้นเนี่ยค่ะที่ระยองห้า
กลางได้ก็คือปืนจุดสามแปดกระสุนปืนจุดสามแปดและมีเอกสารที่เกี่ยวข้องด้วย
ค้นบ้านนายกำทรอายุสามสิบเก้าที่ตำบลน้ำคอกอำเภอเมืองระยอง
ไปเจอปืนจุดสามแปดกระบอกหนึ่งกระสุนปืนจุดสามแปด สามสิบแปดนัด ครับ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
คืออยู่ระหว่างสอบประคำเพิ่มนะคะว่าเกี่ยวไหม
แต่อันนี้ขยายผลเพิ่มว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่า
จากการสืบสวนของตำรวจชุดติดตามคดีนะคะ
จะออกหมายจับเพิ่มอีกสองคนค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทีมข่าวของเรารู้แค่ชื่อในขาวกับในเป๋ารู้แค่นี้เลยคุณผู้ชม
แต่ไม่รู้ว่าสองคนนี้ที่จะถูกออกหมายจับเพิ่มเกี่ยวข้องกับคดีนี้ในส่วนไหนอย่างไร ครับ
แต่เหมือนกับว่าเขาเป็นคนสนิทกับนักการเมืองในพื้นที่ที่ระยอง
นี่ค่ะอีกสองคนเดี๋ยวรอดูในขาวกับในเป๋าจะคือใครนะคะ